สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะวันนี้ดิฉันมีข่าวดีมาสำหรับคนที่รอฝนนะคะเพราะว่าหลังจากนี้ประเทศไทยของเราจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากร่องฝนนะคะที่พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาก่อนหน้านี้จะขยับลงมาพาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศไทยค่ะทำให้ภาคเหนือและ
นี้ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ตามมาด้วยภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะ
ดาห์นี้ฝนค่อนข้างเยอะค่ะ หกสิบ ของพื้นที่
เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนก็ต้องกะเวลาการเดินทางด้วยค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศมองโกเลียค่ะ
ไปดูฝูงหาดที่ตบปีกนะคะ
กว่าร้อยตัวเข้าไปบริเวณพื้นที่เกษตรค่ะ
สามารถช่วยพวกเขาในการเก็บวัชพืชค่ะ
นอกจากนี้มูลของห่านยังเป็นปุ๋ยชั้นดีอีกด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ